ไปดูเรื่องที่น่ารักกันหน่อย
เรื่องของงู ที่บอกว่าน่ารักเพราะว่าตอนนี้ค่ะมันสู่ขิตไปแล้วมั้งคะ มันน่ารักเหรอ

นี่คือถ้าพูดถึงงูนี่นะคะแล้วเปรียบเทียบกับสุนัข
ฉันขอบอกเลยว่างูทางมะพร้าวเนี่ยเหมือนสุนัขไซเบเรียน
มันจะมีความสุขสนขี้เล่น
ผมไม่เข้าใจคุณชิสาคุณเอางูทางมะพร้าวไปเทียบกับไซบีเรียนได้ยังไง
มันบอกว่าถ้ามันสู้ไม่ได้มันจะแกล้งตาย

สู้ฉันก็สู้คนแต่ว่าท่านสู้ไม่ไหวฉันก็แกล้งตาย

มันอุจจาระราดด้วยนะ

ก็คือเหมือนแบบตายอะ เออ

เป็นเป็นแค่สายยางแต่แท้จริงมันคืองู
ถูกคือเหมือนกับว่าฉันตายแล้ว

มันก็น่ารักดีไงถึงบอกมันน่ารักดี
แต่ว่ามันก็คืองูอยู่วันนั้นค่ำแหละคุณผู้ชม
ใช่ไหมแต่เวลาเราเจอปัญหาอะไรหลายอย่าง
เราก็แบบบางทีทำอะไรไม่ถูกเราก็แกล้งตายใช่ไหมล่ะ

คือเวลาเราทำอะไรไม่ได้แล้วทำไงรู้ไหม

ถ้าสมมุติเราไปเจองูทางมะพร้าวที่มันแกล้งตาย
เราก็จะคิดว่ามันตายจริงไงคุณ
แล้วมันอาจจะมาแว้งกัดเราได้อันนี้ก็ต้องระวัง
ถ้าเกิดเจองูต่อให้ตายหรือไม่ตายเราก็ไม่ควรไปเข้าใกล้

เอาคลิปมาให้เราดูกันนะคะ